เปลี่ยนบรรยากาศกันหน่อยก็แล้วกันนะคะ
เมื่อวานนี้ลุงตู่ลงพื้นที่ภาคใต้
ไปจังหวัดชุมพรไปขึ้นเวทีปราศัยนะคะ
แม้วันนี้บิ๊กป้อมมาที่กรุงเทพนี่แหละค่ะ
แต่ไปเดินตลาดออตก.

ขอเซลฟี่กันใหญ่เลยนะคะ
ไปดูบรรยากาศกันหน่อยก็แล้วกันนะคะ
นี่แหละคุณผู้ชม อุ้ย อุ้ยวัยรุ่นนะลุงป้อม เสื้อโอ้เสื้อคลุมนี่ไม่ธรรม
ดาลายวัยรุ่นนะคะ นะคะ ดูสิใส่แจ็คเก็ตมาแบบนี้นะคะ
หลายคนค่ะเห็นลุงป้อมมาแบบนี้

บางคนบอกว่าเอาของที่ตัวเองขายที่ร้านนั่นแหละ

แล้วก็บอกขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
หลายคนนะคะที่เป็นแฟนคลับก็จะอวยพรบอก
ขอให้เป็นนายกนะ
แล้วดูลายเสื้อสิคุณขวัญ นั่น ดูเดี๋ยวเป็นไง

เหมือน ลายเสือเลย นะ ใช่ไหม ใช่ไหม อืม เดี๋ยว นะเอ๊ะก็ใช่ไหม เออใช่ ใช่ใช่
ตาดีนะเนี่ย เออเนี่ย แหมก็ดูวัยรุ่นซะขนาดนี้

จริงก็ไม่ได้ไปเป็นทางการอะไรนะคุณ

ไปซื้อของซื้ออาหารซื้อผลไม้แต่แน่นอนแหละ
คนไปเห็นแบบนี้ก็จะขอถ่ายรูป

แล้วเขาบอกว่าท่านไปแวะซื้ออาหารหลายอย่างเลยนะ

กรอบหน่อไม้ดองผัดพริกขิงโอ้ยเพียบ

ใครจะไปตามรอยท่านก็ได้นะคะ
แล้วก็อย่างที่บอกแหละว่ามีแฟนคลับมาขอถ่ายรูป
มีคนมามอบดอกไม้ให้กำลังใจด้วยนี่นี่เห็นไหมล่ะ

ขอให้เป็นนายกคนที่สามสิบไปเลยนะ
อยากให้ประชาชนอยู่กินดีอยู่ดีนะคะ
ท่านก็ยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็เดินช้อปปิ้งเลือกซื้อของเนี่ยแหละค่ะ

เมื่อวานเห็นลุงตู่แล้ววันนี้มาดูลุงป้อมบ้างค่ะ
เสืออย่างนี้ด้วยนะฮะมันเสือตะปบ

มีความหมายหรือเปล่าเสือป้อมเสือป้อมนะฮะ ค่ะ